เอ้าต้องถามถามสองคนนี้ก่อน
เคยนั่งรถไฟแล้วกินข้าวบนรถไฟไหมแบบนั่งไกลอะไรอย่างนี้
เออ เคย ข้าวเหนียวไก่ย่าง ฉึกฉักๆไปอะนะ

ข้าวผัดห่อรถไฟข้าวผัดรถไฟอะไรแบบนี้นะ
ผมนี่ชอบมากเลยเมื่อก่อนนั่งรถไฟไปจังหวัดตรังไปเยี่ยมคุณตาคุณยายนะครับ
การกินข้าวบนรถไฟเนี่ยโอ้โหมันได้บรรยากาศ
แล้วที่สงขลาเขามีร้านก๋วยเตี๋ยวสถานีร้อยนะ
เหมือนนั่งบนรถไฟเลยเห็นไหม หัวรถจักรด้วย

ร้านนี้ชื่อว่าร้านสถานีร้อย

ไม่ใช่ นี่ฮะตั้งอยู่ที่ชุมชนบ้านพักรถไฟเขตเทศบาลนครหาดใหญ่ครับ ร้อยแรงอะนะ
เป็นร้านของนางสาวพรพิมลบัวศรีอายุสามสิบสามปีหรือคุณกวาง ค่ะ
จุดเด่นที่แตกต่างจากร้านก๋วยเตี๋ยวและร้านอาหารตามสั่งทั่วไปคือ
จำลองหัวรถจากไอน้ำโบราณนะครับ

เผินก็เหมือนนั่งกินก๋วยเตี๋ยวอยู่บนขบวนรถไฟ
ที่หัวรถจักรมีการเขียนชื่อด้วยนี่

เธอบอกว่าเป็นการแก้เคล็ด
แล้วเป็นเลขที่เจ้าของร้านชื่นชอบ

เดี๋ยวข่าวจบข่าวนี้แล้วมาใกล้ๆเดี๋ยวนวดให้เป็นการส่วนตัวเขาชอบเป็นการส่วนตัว
เช่นเดียวกับที่หน้าหัวรถจักรมีป้ายป้ายแดงนะชอช้างเก้าสี่แปดเก้า นะครับ อ่า
กรุงเทพมหานครนะแต่ทะเบียนกรุงเทพนะ
ที่มาของร้านก๋วยเตี๋ยวรถจากไอน้ำคุณกวางเล่าบอกว่าพ่อกับแฟนเนี่ยทำงานการรถไฟ
พอมาเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวก็มีไอเดียครับสร้างหัวรถจักรไอน้ำโบราณ
ขบวนนี้ขึ้นมาเป็นจุดขายหน่อยให้สะดุดตาเอาถังสีมาทำร้านเปิดขายมาสามปีแล้ว
มีลูกค้าทั้งขาประจำขาจรมากันไม่ขาดสายคุณกวางบอกว่า
ไอ้เลขบนหัวรถไฟแล้วก็ทะเบียนป้ายแดงเนี่ยเคยให้โชคให้ลาบมาแล้วสามครั้งนะ
ส่วนร้านจะเปิดทุกวันนะครับตั้งแต่สิบโมงเช้าถึงห้าโมงเย็น
ใครอยู่หาดใหญ่ก็ไปอุดหนุนเธอได้นะครับแม่สถานีร้อยฮะ
มีอะไรบ้างก๋วยเตี๋ยวต้มยำก๋วยเตี๋ยว น้ำใสก๋วยเตี๋ยวแห้ง โอ้น่ากิน เออ
น่ากินนะคะแหมเอามาให้เช้าๆแบบนี้นี่รู้สึกหิวยังไงก็ไม่รู้